ทีนี้ไปดูที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยค่ะ อันนี้ก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะคะโจรค่ะอาละวาดค่ะ ไปขโมยข้าวเปลือกของชาวบ้าน ที่เขาตากไว้ที่ลานวัดที่หน้าบ้าน แบบนี้ค่ะ นี่หน้าบ้านของชาวบ้านแต่ก็อยู่บนถนนนะ อืม
ริมถนนแหละ แล้วคุณค่ะ ข้าวเปลือกเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเตรียมที่จะเอาไปทำพันธุ์ปีหน้า แล้วคุณดูสิมันมาขโมยออกไปแบบนี้นะ อ๋อ
เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านหนองผือตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
พวกท่านเหล่านี้ตากข้าวไว้หน้าบ้านแล้วขโมยค่ะ
มันขโมยไปเกือบหมดเลยนะอืม
เกือบหมดค่ะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องทำคือไปแจ้งความกับตำรวจ
ในท้องที่ก็คือโรงพักศรีขอรภูมิแต่ชาวนาบอกว่ามันร้อนใจคุณนักข่าว
เพราะในทางคดีความเนี่ยมันไม่คืบหน้าตัดสินใจค่ะ
ช่องทางอีกสองช่องทางที่ต้องช่วยเหลือตัวเองคือหนึ่ง
ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้หน้าบ้านและมาบอกเรามาฟ้องเรานักข่าว
บอกคุณช่วยนำเสนอข่าวนี้หน่อยนี่คือความทุกข์ร้อน
ชาวนาบอกว่าอีกมุมหนึ่งก็ต้องตามไล่ล่าตัวคนร้ายเอง
ชาวนาทำไงคุณรู้ไหม ตามไปเลยค่ะ
ก็สันนิษฐานว่ามันขโมยไปแล้วจะเอาไปทำอะไร
ไปขาย โรงสี ไปขายขายที่ไหนคะ โรง สีชาวนาตามไปถึงที่ โรงสี เลยค่ะได้เตรียม เครื่องดื่มมา ไว้ก่อนเลยเนาะ เครื่องเมา
สุดท้ายไปพบจริงพบกระสอบข้าวของตนเอง นะนี่แหละ นี่ไง
แล้วขอเจ้าของโรงศรีเลยนะคะบอกว่าขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
พบผู้ชายคนนี้แหละอายุสักประมาณยี่สิบห้าปีคนนี้นะคะ
ดูรูปภัณฑ์สันธานะใส่แมสด้วย อันแน่นะคะ ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อสีดำนำเข้าเปลือกของชาวบ้านเนี่ยเห็นไหม
มาขายที่โรงศรีค่ะเราไปสอบถามเหยื่อผู้เสียหาย
ชื่อว่าคุณอ้อมโพทองอายุสี่สิบหกปีนะคะเล่าบอกว่าคนร้ายเนี่ย
ขโมยข้าวเปลือกหอมมะลิที่ตากไว้ที่หน้าบ้านไปจำนวนกว่าสิบกระสอบ
ซึ่งมีการไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพักศรีขอรภูมิแต่จนแล้วจนรอดถึงป่านนี้แล้วเนี่ยนะ
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของคดีความหรือยังไม่สามารถตามตัวคนร้ายมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายได้เพราะฉะนั้นก็เลยไปร้องทีมข่าว
ให้ทีมข่าวของเราทำหน้าที่ค่ะนอกจากจะเป็นเงากระจกเงาสะท้อนปัญหาสังคมแล้ว
ยังเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะ ครับ
สามธันวาคมนะคะที่บริเวณวัดบ้านกุฎหวายตำบลกุฎหวาย
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นั่นแหละในอำเภอเดียวกัน
ก็มีขโมยค่ะเอาอีกแล้วไปขโมยข้าวเปลือกที่ชาวบ้านเนี่ย
ตากไว้ที่ลานวัดไปจำนวนแปดกระสอบชาวบ้านได้บอกว่าข้าวที่นำมาตากแดดเอาไว้เนี่ย
หน้าทำไงต่อคะหัวขโมยมันขโมยเมล็ดพันธุ์เข้าไปค่ะ

แล้วนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งโรงพักที่รับผิด
ชอบคือศรีขอรภูมิค่ะตำรวจพยายามบอกว่าตอนนี้พยายามติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ภาวนาให้ตำรวจเร่งทำงานเราเข้าใจว่าท่านงานเยอะแต่อันนี้ก็เป็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะคะ
อีกมุมหนึ่งทีมข่าวค่ะลงพื้นที่ไปพบชาวนา
ชาวนาเนี่ยกำลังเก็บเกี่ยวข้าวนะคะจากการสอบถาม
พบว่าหลังจากที่ข้าวเนี่ยโดนขโมยนะคือขโมยออกอารวาสแบบนี้นะทำให้ชาวนาต้องรีบเกี่ยวข้าว
รีบตากข้าวเอาไว้พอช่วงพลบค่ำปุ๊บ ต้องเก็บข้าวเปลือกที่ตากไว้เลยค่ะ
ทำให้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้วนะคะตอนนี้ชาวนาบอกว่าเดือดร้อนมาก
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
ทีนี้รองผู้กำกับสพศรีขอรภูมิพันตำรวจโทสมพงษ์แก่นจักรบอกว่า
ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับคุณนักข่าวตอนนี้ได้มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เร่งจับกลุ่มตัว คนร้ายรายนี้มา ดำเนิน คดีตาม กฎหมาย ให้เร็วที่สุดค่ะไอเตรียมทุ่น ไว้ก่อนเลยเนาะเดี๋ยวมาเอา